สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh

ไปค่ะ

นี่ว่าที่เจ้าสาวคุณต้องไปงานแต่งงานเขาด้วยนะ

แต่งตัวพร้อมผมเผิมพร้อมนะ

วันนี้เป็นวันหยุดเราจะไม่มีการรายงานสถานการณ์สดแต่นะวันนี้เราขอไปดูความเคลื่อนไหวนะครับของมวลชนนะอย่างที่บอกกันว่าวันนี้มีการปล่อยตัวนะครับมีการเตรียมปล่อยตัวภัยดาวดินที่คืนข้ามคืนนี้สารอุทธรณ์ให้ประกันหลังยื่นข้อครั้งที่๓แล้วเนี่ยนะครับสารอุทธรณ์มีกำสั่งอนุญาตให้ภัยดาวดินเนี่
พฤติการหลบหนีหรือไปยุ่งนะครับยุ่งเหยิงกับพญานหลักฐานจึงขออนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาในระหว่างการสอบส่วนครับทั้งนี้ฮะสารไม่วางเงื่อนไขแต่กำหนดหลักทรัพย์ไว้สำนวนละ๗๐๐๐๐บาทนะครับโดยประกันตัว๒สำนวนแยกเป็นเหตุปักหมุดอย่างแรกเลยจำกันได้ไหมฮะเหตุการณ์ปักหมุดใน

เพื่อนเราในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะฮะในกิจกรรมนอนแคมป์หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
เนื่องจากยังมีนักศึกษาที่ถูกคุมขังอย่างเช่นรุ้งปนัสยาแพนกวินนะครับแพนกวินพริษฐ์ไม้พานุพงศ์
พร้อมนัดฟังความคืบหน้าคดีที่นักศึกษารามกำแหงนักเรียนและประชาชนโดนทำร้าย
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนพลไปหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะวันนี้
ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า
การขอยื่นขอประกันตัวภัยดาวดินซึ่งวันนี้เราอ่านไปหมดแล้ว
ภัยดาวดินนี้ยี่สิบเก้าปีอายุเพิ่งยี่สิบเก้าปี
เป็นแกนนำกลุ่มคณะราชนะครับที่ชุมนุมบริเวณอนุสวรีเนี่ย
ที่จริงแล้วภัยดาวดินเนี่ยถูกจับตัวจับกลุ่มตัวไปเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ในความผิดสิบสองข้อหานะฮะสิบสองข้อหาแล้วก็ศาลอาญาได้ยกคำร้อง
อย่างที่บอกว่าปล่อยตัวไผ่ดาวดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือภาพน่าจะเป็นภาพที่ล่าสุดนะครับ
หลังจากที่ออกมาจากที่ในเรือนจำแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้อันเก่าวันที่สิบสาม สิบสามตุลา
อันนี้เป็นภาพสิบสามตุลานี่นะฮะเราขอดูภาพสิบสามตุลาตอนนั้น
ตอนที่ภัยดาวดินโดนจับไปนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เขา
ความผิดต้องใช้คำว่าความผิดที่เขาทำเอาไว้นะครับ
ที่ตำรวจบอกว่านี่คือความผิดที่เขาทำเอาไว้นี่นะ นี่ไปก็ประกัน วันนี้
วันที่โดนจับไปเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือการเมืองวันนี้
ยังเบาถือว่าเป็นวันหยุดยังเบานะครับ
เราต้องไปอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องระวังตัวกันอย่างมาก
หนึ่งเรารู้เสมอว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมีการปล่อยตัวเข้ามาแล้ว
เพราะว่าประเทศของเราจะต้องเดินหน้า เศรษฐกิจจะต้องเดินหน้า
ขณะเดียวกันข่าวที่วันนี้ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
คือพบหญิงฝรั่งเศสติดโควิดที่เกาะสมุยฮะ ปรากฏว่า เขากักตัวไหม
เขากักตัวสิบสี่วันเขากักตัวมาสิอย่าลืมว่าทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่มันแยกไม่ได้คือเชื้อเป็นกับเชื้อตาย
นึกออกไหมฮะหรือจะเป็นซากเชื้ออันนี้แหละที่เราแยกไม่ได้บางที
อย่างลิเดียเห็นไหมจำได้ไหมแองจี้ลิเดียเนี่ยที่จริงหายแล้วล่ะแต่ซากซากมันยังอยู่
ซากโควิดมันยังอยู่แต่ความจริงแล้วแม้ถ้าสมมุติซากมันยังอยู่เนี่ย
มันตรวจออกมายังไงก็ไปติดโควิดอืมนะฮะวันนี้นายอำเภอกเกาะสมุยครับ
พร้อมด้วยนายแพทย์ธีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ย
เขามีการแถลงข่าวครับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่พื้นที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีฮะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงสาวชาวฝรั่งเศสอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสพร้อมสามีชาวฝรั่งเศสเนี่ยอายุห้าสิบห้าปี
แล้วก็ลูกชายอีกคนนึงนะสิบเจ็ดปี
ถึงประเทศไทยวันที่สามสิบกันยายน
แล้วก็ทางด่วนทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ มีสถานพำนักอยู่ที่เกาะสมุยคือ
คือทำถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่างที่ประเทศของเราวางไว้นะครับ
ทางทีมแพทย์เนี่ยได้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายนี้
เมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมจากการสอบถามว่า
หญิงสาวชาวฝรั่งเศสเนี่ยอาศัยอยู่บนเกาะสมุยครับ
เดินทางกลับมาจากประเทศฝรั่งเศส
ก่อนหน้านี้เขาโดนกักตัวสิบสี่วัน
เขาโดนกักตัวสิบสี่วันแล้วนะครับ

อันนั้นคือที่กักตัวของเขา

เพราะฉะนั้นเขาตรวจหาเชื้อนะครับ
ผลตรวจไม่พบเชื้อ
คือตรวจสองครั้งยังไงก็ไม่พบเชื้อ

เขาได้เดินทางไปสถานทูตฝรั่งเศสนะครับ

พร้อมครอบครัวด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
ในไฟล์ทนี้มีผู้เดินทางใกล้ชิดทั้งหมดสิบคน สิบคน

สมุยก็มีเพื่อนมารับด้วยรถยนต์ส่วนตัว

แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า

แต่เนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ย
ใครไม่ใส่หน้ากากกลายเป็นตัวประหลาด
เขาใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ทุกครั้งที่ออกจากบ้านพัก
อันนี้คือประเทศไทยของเราเนื่องจากแบบว่า
ทุกวันนี้เซเว่นเห็นไหม คุณไม่ใส่เขาไม่ให้ เขาไม่ให้เข้า ร้านสะดวกซื้อหมด
ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้น

ตุลาคมเขาเริ่มมีอาการไอฮะ
ปวดเมื่อยปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ปรากฏว่ารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับแยกพื้นที่อาศัยกับครอบครัวเนี่ย

ตุลาหลังเขาป่วยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถูกต้องไหมฮะ
เริ่มปวดเนื้อปวดตัวขันเนื้อขันตัวมีอาการไอออกมา
ตุลาคมเขาก็เลยเดินทางไปพบแพทย์ครับ

เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าครับ
แล้วก็ได้รับยืนยันจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
สิบเอ็ดจังหวัดสุราธานีทางโรงพยาบาลเกาะสมุย
ก็จึงไปรับหญิงชาวฝรั่งเศสจากบ้านพัก
เพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
โดยทีมแพทย์เนี่ยได้ปฏิบัติตามมาตรฐานควบคุมของกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนสามีแล้วก็ลูกชายนะครับก็เข้าพักยังโรงพยาบาล
ก็คือทุกคนทั้งครอบครัวเพราะถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิด
ก็ต้องเข้าพักที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเลยทันที อืม
พร้อมกับตรวจหาเชื้อซึ่งผลการตรวจออกมา
ลูกชายกับสามีผลออกมาเป็นลบฮะ
ลบ ปรากฏเขาก็เลยต้องไปไล่
เหมือนทุกครั้งถ้าสมมุติเราเจอคนติดโควิดคนก็ต้องมีการไล่ ใช่
ไล่ทั้งหมดผู้เสี่ยงผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ย
มีทั้งหมดสิบห้าคนโดยทั้งสิบห้ารายเนี้ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อ
ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาคมแล้วก็จะได้กักตัว
กว่าจะได้ผลการยืนยันเนี่ยแล้วก็มีผู้เสี่ยงต่ำจำนวนสี่สิบสองคนนะฮะ
โดยทั้งหมดเนี่ยก็ต้อง เฝ้าระวัง

พอดีวันนี้มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์หลายอันที่อยู่ในข้อความ
คือบางคนก็จะรู้สึกว่ากักตัวสิบสี่วันจริงแล้วมันไม่พอหรือเปล่า
เพราะว่าบางคนอย่างที่บอกไปเลยจากสิบสี่วันอาการเพิ่งจะออกก็มี
อาจจะต้องเป็น๒๑วันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ลดมากกว่าสิบสี่ตามที่วันนั้นเราเคยคุยกันบอกเจ็ดวัน
ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ไม่ได้เลยไม่มีทางเจ็ดวันไม่ได้เลย
คือวันนี้สมุยเขาก็กักตัวทั้งหมดสิบห้าคนที่มีเอ่อที่ที่มีความเสี่ยงความเสี่ยงความเสี่ยง
แล้วก็มีอีกสี่สิบสองรายที่รอดูอาการ

กว่าคนเนี่ยก็ต้องเริ่มกักตัว
แล้วก็ต้องดูอาการมีการตรวจอย่างใกล้ชิด
หรือเป็นไปได้ไหมว่ามาติดที่ภายหลังตอนไปเที่ยว
อันนี้มันเป็นคำถามที่คน แต่บางคนเขาบอกว่าเชื้อมันมีโอกาสกลับมาได้ตลอดพี่

อย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าสมมุติเราดูดีนะฮะ
เราติดตามข่าวดีแค่พวกเราไม่ได้ติดตามข่าวน้ำท่วม

ยุโรปกลับมาระบาดรอบสองนะฮะ ใช่
ตอนนี้อังกฤษฝรั่งเศสกลับมาระบาดรอบสองแล้วหนักกว่าเดิม

ฝรั่งเศสเนี่ยยอดคนติดเชื้อวันละเป็นหลายพันนะ

เราไม่รู้ว่าไอ้การที่แบบว่าเชื้อกลายพันธุ์หรือไอ้เนี่ยเราไม่รู้
จริงแต่ยุโรปเขาเดินทางมาจากยุโรป
เพราะฉะนั้นยุโรปตอนนี้เป็นการแพร่ระบาดที่หนักที่สุด
ยอดตัวเลขแค่ประเทศไทยของเราเนี่ย

ณตอนนี้คือจะมีวันละสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรอย่างนี้บ้าง
อย่างวันนี้ก็แปดรายนะที่มีผู้ติดเชื้อค่ะ

ของประเทศไทยเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่เราเปิดรับนัก
เขาบอกว่าสนามบินนาริตะจากที่เคยแบบโอ้แบบนะ
แบบหลงเหลงมากนับได้เลยว่าคนเดินกี่คน
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดเหมือนกันอืมอืมเดี๋ยวใกล้หน้า

ตอนไหนรู้ไหมหน้าฝนที่มันชื้นเนี่ยแหละ

กลับมาใส่ใจเรื่องของการแบบดูแลตัวเองกันมากขึ้นเหมือนเดิม
เดี๋ยวต่างชาติเขามาเที่ยววันรอยกระทงเปล่าคุณแม่
แล้วเราก็รู้สึกดีใจนะส่วนหนึ่งก็ดีใจนะว่าเออแบบ

อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกดีนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็
เพื่อนคนไทยเปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่นอยู่ที่ฝรั่งเศส
มันก็คนเขาใช้ชีวิตกับปกตินะแต่
เขาคือใครติดโควิดก็กลับไปอยู่บ้าน อะไรอย่างนี้

เขาก็มองมันเป็นเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่

เขาเขาคิดว่าเป็นแค่แบบ แต่ว่าเราอย่าเลยเนาะ เรา เราอย่าเลยใช่ เราระวังเหมือนเดิม เขาคิดอย่างนั้น อืม ฮะ เราอย่าเลย ค่ะใช่
ถูกต้อง อีกหนึ่งเรื่องที่คนก็ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เราก็มีเรื่องของการที่เผยชีวิตกันสักนิดหนึ่งในช่วงพริบตาเดียววันนั้น
ที่แบบเกิดเหตุการณ์ ท่อส่งก๊าซที่บอกว่าระเบิดนั่นเองนะคะที่ตรงทางบางบ่อ
แรงอัดเนี่ยซัดบ้านพังเลยทีนี้เนี่ยทางด้านปตทเองเขาก็เร่งซ่อมอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของทางบริษัทปตท.
ก็ยังคงเร่งซ่อมแซมท่อส่งก๊าซในจุดเกิดเหตุ
โดยนำรถแบ็คโฮเข้ามาทำการรื้อท่อเดิมนะคะแล้วก็ขุดเจาะเพื่อวางแนวท่อส่งก๊าซใหม่
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด้านความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
มีการปิดกั้นเป็นพื้นที่อันตรายห้ามผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังจุดเกิดเหตุโดยเด็ดขาด
ซึ่งทางนางจิรพรเกตุสิรินะคะก็เปิดเผยบอกว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ สามสิบแปดทับห้า
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดของแรงระเบิดค่ะแล้วก็แผลไฟไหม้ตามร่างกายมีแผลผุพองหลายแห่งเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนนั่งเย็บผ้าอยู่ภายในบ้าน แป๊บหนึ่งได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนบ้านเนี่ยสะเทือนเลย
หันออกไปข้างนอกมองไปเห็นบ้านข้างกำลังโดนแรงอัดบางอย่างกระแทกใส่จนพัง
โหดูรถสิไป แรงมาก ดูจากเหตุการณ์
จากนั้นค่ะพริบตาเดียวเท่านั้น แรงระเบิดก็อัดเข้าใส่บ้านของตนเช่นกันจนต้องวิ่งหนีตายกันออกมาข้างนอก
เหมือนที่เราเห็นข่าวกันที่ต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ทางด้านนายชานรงค์เกตุสิริก็เปิดเผยบอกว่าคนในบ้านเนี่ยต่างพากันเข้ามาหาทรัพย์สินของตัวเอง ใช่
โดยบ้านพักหลังนี้เนี่ยเริ่มก่อสร้างเสร็จแล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์
ภายในบ้านเมื่อไม่กี่เดือนที่เองเพิ่งทำบ้านตกแต่งเสร็จ

ไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยก็มาถูกเพลิงเผา
ใช่ อันนี้ไม่เหมือนเมืองไทยเลยนะเนี่ยภาพนี้
เขาบอกว่าทำลายกลายเป็นเท่าฐานเลยทีเดียวค่ะ
ต่อมาพนักงานสอบสวนสพเปรงก็ออกสำรวจ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ของประชาชนแล้วก็ของทางราชการ
ในสถานีตำรวจสพเปรงด้วยนะคะ
ขณะนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้ว

ซึ่งล่าสุดพันตรวจเอกหญิงสิริกุลกริพิทยบูรณ์
ก็เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าว
ว่าทางพบตรก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทีม แพทย์จาก โรงพยาบาลตำรวจนั้นลงพื้นที่ โห แรงมาก
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยในส่วนของสถานีตำรวจแล้วก็บ้านพักไม่ได้รับความเสียหาย
แต่ที่รับผลกระทบในส่วนสาธารณูปโภคก็มีรถยนต์เสียหายไปห้าคัน

อย่างไรก็ตามก็ได้กำชับให้พื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะเป็นการอำนวยความยุติธรรม
แล้วก็ในการช่วยเหลือชดเชยแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปด้วย
นั่นเองแน่นอนวันนี้รู้สึกเขาจะมีการชดเชยผู้เสียชีวิตคนละห้าล้าน
ถูกต้องไหมฮะ ทางด้านเนี่ย
ทางบริษัทปตทจำกัดมหาชนก็กล่าวว่า
ตทขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งการระเบิดครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสามรายค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บหกสิบหกราย
ปลอดภัยและกลับบ้านได้แล้ว สามสิบเจ็ด ราย
โดยทางปตทก็พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ค่ารักษาพยาบาลค่าความเสียหายของทรัพย์สินแล้วก็มอบเงินเยียวยาเพิ่มเติม
เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะรายละห้าล้านบาท
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสรายละห้าแสนบาท
ผู้ที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลรายละ สองแสน บาท
และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ไม่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลรายละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
สำหรับเรื่องของการชดเชยบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินที่เกิดความเสียหาย
อยู่ระหว่างประเมินมูลค่า ซึ่งก็จะมีการเร่งบรรเทาผลกระทบให้โดยเร็วที่สุด ใช่
ปรากฏว่าอย่างที่บอกกันไปนะฮะว่าผู้เสียชีวิตสามรายแรงระเบิดเนี่ยแล้วก็แสงเพลิงเนี่ยทำลายล้างในรัศมีเนี่ย
เมเอ้ยสองร้อยเมตรนะสองร้อยเมตรนะฮะบ้านโรงเรียนสถานีตำรวจกลับไม่เป็นไรเท่าไหร่
ร้านค้ารถยนต์รถจักรยานยนต์อีกจำนวนมากได้รับความเสียหาย
แต่วันนี้ครับเฟซบุ๊คแฟนเพจคนข่าวบางปะกงนะเขาได้โพสต์ภาพของหมาตัวหนึ่ง
สุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าหมอกฮะเจ้าหมอกเนี่ยเป็นสุนัขของคุณยายผู้เสียชีวิตคุณจากเหตุท่อส่งก๊าซระเบิดเนี่ยนะฮะ
อยู่ภายในบ้านที่เสียหายอย่างหนักเลยเนี่ยปรากฏว่าแม้เจ้าของมันอะไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้านแล้วอะ
เชื่อไหมไอ้หมาตัวเนี้ย มันยืนรอ มันยืนรอทั้งที่มันตัวมันได้รับบาดเจ็บนะฮะมันได้รับบาดเจ็บ
นี่ดูสิ มันก็ยืนรออยู่ภายในบ้านนะฮะที่เสียหายอย่างหนักเนี่ยนะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็คงไม่รู้หรอกว่าเจ้าของบ้านไม่ได้มีโอกาสกลับมาบ้านแล้ว
คนในบ้านอีกหลายคนยังต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ ปรากฏว่าทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยหมาตัวเนี้ยมันรอเจ้าของจริงๆน้องเจ็บ
ปรากฏล่าสุดเนี่ยแม่จ๊ะอาสยาม

ได้รับการเช็ดตัวด้วยน้ำเย็นลดไข้
แล้วก็ทำความสะอาดแผลไฟไหม้
ขณะที่ตอนนี้ก็หมาก็ต้องให้น้ำเกลือ

เหมือนมันมันโดนไหม้ไฟอะน้อง
ความระเบิดเอาง่ายระเบิดอะนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาบอกหมาก็ปลอดภัยแล้วล่ะแต่ลักษณะของหมาตอนเนี้ย
มันเศร้าเหลือเกิน ฮะ เพราะว่ายังมีคนที่แบบติดอยู่ที่ ใช่สินายหายหมด นายหาย

ปรากฏก็เลยกลายเป็นคนพูดถึงหมาตัวนี้กันเยอะเหมือนกัน
ว่ามันจะรู้ไหมว่าเจ้าของมันตายไปแล้วนะ

ก็ คือ เจ้าของที่เหลืออยู่ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล รอแหละโอ้

มาอะไรคะอันนี้เป็นตำรวจนะคะ
ก็ไปทลายแล้วค่ะเพราะว่าเป็นแหล่งจัดฟันเถื่อน
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยแหล่งจัดฟันเถื่อนเนี่ยก็จับก็กวาดก็ล้างกันมาหลายรอบแล้วนะคะ
วจตรีนะคะ ยานพงศ์สมภาเนี่ยผู้บังคับการและพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ
สารนิเทศ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะคะ ก็นำหมายนะคะของ
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะก็มีนางสาวจิตติมานะ
ปัญจคุณนาวินอายุ ยี่สิบแปด ปีเองนะ
เป็นผู้ครอบครองอาคารดังกล่าวก็เปิดประตูออกมาค่ะ
ก็ไม่อะไรล่ะค่ะสารภาพเลยแล้วกันนะคะว่าที่มาตรวจค้นเนี่ยนะคะ
ก็ ตำรวจแสดงหมายค้นเรียบร้อยเขาก็บอกว่าเขาก็ทำผิดแล้วค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังพบบัญชีลูกค้านะ
แล้วก็กล่องพัสดุที่เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
เบื้องต้นนางสาวจิติมาก็ให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าเปิดเพจจัดฟันมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้จบด้านทันตแพทย์
ไม่มีใบอนุญาตวิชาชีพใดทั้งสิ้นนะคะ

ระยะหลังเนี่ยนะคะร้านพิมพ์ฟันเถื่อนร้านอื่นเนี่ย

ก็เลยทำให้ลูกค้ามาสั่งกับเธอ

ก็เลยเปลี่ยนใจกลับมาทำอีก
โถตอนไม่ต้องอะไรหรอกเอาจริงไหม ตาม จ้ะ
ตลาดนัดยังมีเลย มีใช่
แต่อันนี้เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคุณ
เจ้าหน้าที่ก็จับยึดของกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็บอกเลยนะคะว่าการจัดฟันเนี่ยมันผิดแน่นอนนะคะ

ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
เรื่องห้ามขายสินค้าอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่น
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะ
แล้วก็รู้ไหมทำไมถึงต้องห้าม
เพราะว่าการจัดฟันเถื่อนแบบนี้นะคะ
มันมีความเสี่ยงต่อการที่จะติดโรคนะ

แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตจากออยอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีสารโลหะหนัก
ในวัสดุที่จัดฟันเนี่ยนะคะ
เคยตายมาแล้วไงคนเคยตายมาบ่อยแล้วนะ

แล้วก็สามเนี่ยไวรัสตับอักเสบ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตสูงด้วย
ไวรัสตับอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งตับอะ
จุดเริ่มต้นคือไวรัสตับอักเสบ

มันเป็นจุดที่แบบว่าเชื้อโรคสามารถ

เวลาที่เราแอบดัดปันบางทีฉันเห็นตายแล้วจะดัดปันเบอร์จริงมาก
แล้วนะแล้วคุณดูค่าจัดนะก็ไม่ได้ถูกนะ
จัดชุดหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นทั้งฟันบนแล้วก็ฟันล่างชุดละพันห้า
ชิ้นเดียวเฉพาะชิ้นเดียวเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ
แล้วก็เขาบอกว่าลูกค้าที่รอจะส่งเนี่ย
ชุดนะ เออแล้วก็ได้อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆในรอบสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โอ้
ราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ เพราะเวลาไปเดินตลาดนะคุณแม่เห็นคนต่อแถวจัดกันเต็ม
ใช่ไหม ใช่ แล้วก็เป็นแบบบูทเล็กๆนะคุณแม่ เท่ จริงๆมันเคยมีก่อนหน้านี้ที่แบบว่าขอเป็นสีสี
แตะแตะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางที อุปกรณ์ ที่มันอยู่ใน ปากอันตราย วงอะไรนะเมื่อก่อนที่ใส่ ดัดฟันอะ วงอะไรแม่
คิงดอม แอมคิงดอมมาที่เขาใส่
ดัดฟันอะแล้วมันก็มี ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าว่ะ ช่วยเก็บร้องเป็น
ถึงว่าหลังรู้ว่ามันแพงคนก็เลยแบบว่าไปจัด

เหมือนหมอเถื่อนอะเหมือนฉีดหน้านึกออกป่ะมันฉันใดฉันนั้น
แต่ฟันมันเซ็นสทีฟหน้าหลายคนก็ฉีดแล้วเละไปกี่คนแล้วล่ะ
คุณแม่เข้าใจเพราะก่อนลูกน้องคุณแม่ที่อยู่ในตึก
เองเมื่อก่อนฉันให้ฉันส่งไอ้ตั้มเลขาฉันเป็นคนไปฉีดเอง ฮะ
ไม่กล้าให้หมอฉีด ฉีดหมอเถื่อน ลูกศิษย์คุณแม่เออลูกลูกสาวคุณ
ฉี่กันเต็ม อันตรายนะใช่เพราะว่าบางทีมันมีบางจุดที่มันเป็นเส้นประสาทเรื่องอะไรอย่าง
โดนเส้นเลือดอะไรเข้าไปนะยุ่งนะเอ้าก็ระวังกันนะฮะทุกวันนี้มันเป็นแฟชั่น
แต่ก็อันนี้มันใช่มันผิดทีคือดูใบอนุญาตก่อนว่ามีไหมนะคุณผู้ชม
แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีก็อย่าเลย ถูกยังไง เอาคำง่าย ถ้ามันตายไปเลยมันไม่รู้หรอก
วันนี้มีข่าวอีกหนึ่งข่าวที่ช้างป่าเนี่ยรุมทำร้ายพระในขณะออกบิณฑบาต
ฉีกร่างนะฮะจนมรณภาพคาสวนยางเลย ที่ชลบุรีเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สามโล
ไปถึงวันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินในขณะที่พระบิณฑบาตกันอยู่สามองค์
ใช่ไหมน้อง เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีฮะใช่ค่ะสามรูปด้วยกัน
จากกรณีที่พระสุเทพเร่งอนันต์อายุห้าสิบสองปีค่ะเป็นพระลูกวัดบุญญาวาสนะคะ
ถูกช้างเหยียบจนร่างฉีกเป็นสองท่อนเลยในป่าข้างวัดบุญยวาสค่ะ
อยู่ที่หมู่แปดจังหวัดชลบุรีล่าสุดชาวบ้านก็เปิดเผยว่ามีช้างป่ากว่าหนึ่งร้อยตัวนะคะ
ที่เข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านแล้วก็ได้ทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตไปแล้วสองรายค่ะ
ด้านพระสุพศธรรมสาโรอายุสี่สิบแปดปีกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกไปบิณฑบาตสามรูป
โดยพระสุเทพผู้เสียชีวิตนั้นเดินองค์สุดท้าย
ระหว่างทางก็เจอช้างเดินวนเวียนอยู่ในป่าจึงร้องตะโกนให้วิ่งหนี
และเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากไม่กี่วินาทีค่ะช้างเพศผู้เรียกว่าไอ้งาสั้นนะ
ก็วิ่งเข้ามาใส่อย่างรวดเร็วทางพระสุเทพเนี่ยหนีไม่ทัน
จึงถูกไอ้งาสั้นเหยียบจนร่างแหลกค่ะนาง
ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่แปดก็เปิดเผยบอกว่า
ปกติช้างจะเข้ามาหากินในเขตอำเภอบ่อทองแล้วก็มีเส้นทางในการเดิน
ซึ่งช้างฝูงดังกล่าวเนี่ยเดินผ่านไปแล้วแล้วก็คาดว่าถึงรอบที่ช้างฝูงเนี่ยจะลงมาอีก
ทำให้ชาวบ้านและเจ้าของสวนยางพาราได้รับความเดือดร้อน
เพราะว่าไม่สามารถที่จะออกไปกรีดยางหรือว่าไปในสวนได้เลย
ซึ่งตอนนี้ทางอำเภอบ่อทองเองก็กำลังเร่งหาวิธีการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างรวดเร็ว
เขาบอกว่าไม่ต้องนี้หรอกชนบุรีท่าตะเกียบฉะเชิงเซาช้างก็เยอะ
ช้างตอนนี้เยอะเยอะจริงแต่จริงเมื่อก่อนมันเป็นป่าไง
เมื่อก่อนเป็นที่อยู่ของเขาแต่ทุกวันนี้คือเราก็ไปทำไหล่ทำอะไรของเขา
ก็บุกกันเยอะมันกลายเป็นแบบช้างอีกหน่อยจะเป็นปัญหาพอสมควร
ตอนนี้ แต่ในขณะที่ฝรั่งมองช้างเป็นสิ่งที่แบบสวยงามนะ
แต่บ้านเรากับไม่รู้จะดูแลเขายังไง
ไม่อีกหน่อยมันจะต้องแบ่งเขตป่าอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขตป่ากับเขตเมืองต้องมีพื้นที่

หมดแล้วถูกต้องไหมล่ะมันไม่มีเขตป่าแล้วไงอย่างฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ายาวไปแต่ก็กลายเป็นแบบว่า
เขาจะมี ป่ารอยต่อถูกต้องไหมฮะบางทีมันก็พระช้างก็จะเดินของมันไปทั่ว

ช้างตอนกลางคืนออกมาเป็นร้อยตัวอย่างนี้
ร้อยนี่เยอะมากนะเยอะมากนะ เขาบอกว่า

อย่างเงี้ยเขาใหญ่เคยเจอเขาใหญ่ทุกวันนี้เมื่อก่อนเราเจอช้างนี่ถือเป็นเรื่องทุกวันนี้ช้างมันเยอะนะฮะ
มันช้างไม่ได้น้อยนะ อืมพี่ผัดเคยเจอมันวิ่งมาหารถเราเลยนะ
เราก็แบบฮะแบบแต่ว่าแต่เขาพอเขาได้ยินเสียงเครื่องอะไรเขา
เขาก็เดินลง คงจะบุญของเราอะเขาก็เลี้ยวไปเองอะแต่ก็ใจหายเหมือนกัน
เพราะเขาวิ่งนี่ดูอย่างเงี้ยเวลาเขาชาร์จมาแป๊บเดียวถึงแล้วนะ
เร็วมากอืม อะวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องครับผู้กำกับคลองตัน
เผยรอผลตรวจไฮโซจิมมี่จากแพทย์นะฮะสองข้อหาคือ
บีเอ็มชนแล้วหนีจากกรณีที่ร้อยตำรวจเอกอัครวินนะฮะ
เตชะอุบล นะครับ หรือไฮโซจิมมี่นะครับรองสารวัตรฝ่ายยุทธศาสตร์
กองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ได้ขับรถสปอร์ตหรูนะฮะทะเบียนเนี่ยต่อเต่าห้าห้าห้าห้า
กรุงเทพมหานครเนี่ยไปชนรถพ่วงขายลูกชิ้น
ทำให้นายอุดมแสงกัญญาเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ยเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดบริเวณปากซอยพัฒนาการสิบเจ็ดเขตสวนหลวงเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุก็ได้เรียกรถตู้เนี่ยให้มารับออกไปนะครับ
เฉียวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายแล้วก็มีผู้ถึงแก่ความตาย
เฉียวชนแล้วหลบหนีไม่แจ้งเหตุแก่เจ้าหน้าที่ใกล้เคียง
แล้วก็พร้อมที่จะเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก่อนที่จะได้รับการประกันตัวในพนักงานสอบสวนเพราะว่า

คือไม่ได้หนีแล้วหนีเลยอะไรอย่างนี้นึกออกไหม

ล่าสุดเนี่ยนะครับผู้กำกับการสอนอคลองตันเปิดเผยว่า
หลังจากที่นำตัวร้อยตำรวจเอกอัครวิน

เพื่อตรวจอะไรอย่างแรกคือปริมาณแอลกอฮอล์
นะครับแล้วก็สารเสพติดในร่างกายขนาดนี้
ต้องรอผลตรวจจากทางการแพทย์ก่อน

ทางพนักงานสอบสวนจะติดตามผลอีกที

ได้มีการแจ้งข้อหาไปสองข้อหา
ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกอัครวินเนี่ย

แล้วก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหาย

ทั้งสองฝ่ายว่าจะตกลงค่าเสียหายกันเท่าไหร่

ฐานะพยานรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้

เนื่องจากเป็นเพียงแค่ผู้โดยสารมาด้วยเท่านั้นนะฮะ
มีหน้าวันนี้เห็นแบบในในไลน์ก็จะมีเปิดประวัติของเนี่ยไฮโซจิ มมี่อะไรกันขึ้นมานิดนึง มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนั่นเองอะนะคะ จิมมี่ ครับ ฮะ นะฮะ ค่ะ ก็ยังดีนะยังมารับ
เขามารับเขามาเขามานั่นกันเองแต่ก็มีการพูดเพราะว่า
จะเป็นคนในสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเคยแบบว่าเป็นแฟนคนในวงการหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยได้รับความได้รับความสนใจ

คือตัวเขาเองเขาก็ตอนแรกออกไปก่อน

อีกวันหนึ่งก็มามอบตัว มามอบตัว อืม

รับทุกข้อเก่าหา จ้ะดีแล้วจ้ะ
รู้จักต้นตีนเป็ดไหม
รู้จักต้นสัตยบันไหมต้นเดียวกันปะ ต้นเดียวกันนะแต่ถ้าตีนเป็ดน้ำไม่ใช่นะ ต้นเดียวกัน
มักจะสับสนใช่ไหมแต่ว่าบางคนบอกเหม็นบางคนบอกหอมหนูว่าเหม็นหรือหอม
คนพูดเยอะว่าเหม็น แล้วแต่คน พี่ผัดว่าหอม แต่บางคนบอกเหม็นก็คือเวียนหัวเลย
ป่วยได้เลยนะนี่ค่ะที่นี่เลยนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะทะคลองหมู่หกจังหวัดกระบี่นะคะกว่าหกสิบครัวเรือนเนี่ย
ก็ได้ร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ไปดำเนินการช่วยเหลือหน่อยนะ
เพราะว่าหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นของต้นตีนเป็ดเนี่ยนะคะ
จำนวนหลายสิบต้น เยอะมาก ไม่ อันนี้มันเยอะไงปริมาณมาก
แล้วเวลาเขาออกดอกเขาออก ใช่ ออกเยอะมาก พร้อมกัน
ก็นี่แหละค่ะเขาเอาไปปลูกไว้ข้างถนนข้างทางนะที่ท่าคลองคลองหินนะคะ
ก็ส่งผลให้บางรายมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ
ก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บางรายเนี่ย
ถึงกับต้องย้ายที่อยู่เลยอยู่ไม่ไหวเขาบอกมันอวนมากนะคะ
แล้วก็นายสมศักดิ์คนนี้อายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็เปิดเผยว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะ
อยากให้หน่วยงานช่วยรับผิดชอบหน่อยนะให้ไปตัดไปโค้นก็ได้นะต้นตีนเป็ดมันเหม็นค่ะ
คนก็บอกว่าหอมบางคนก็บอกจริงอย่างที่คุณบอกอะ
ว่าหอมไหม คือรถเมย์เฉยๆคืออย่างอย่างของที่บ้านอะ
แต่พอเวลาอยู่กันหกสิบต้นแล้วมาพร้อมกันบางทีเวลา ไอ้ดอกมันล่วงเม็ดมันล่วง
คือมันแบบ เหม็นมาก แต่เอาจริงจริงอะ ใช่มันกวนมันมึน
แต่บางทีเวลามันออกดอกกับไอ้ตัวลูกมันบางทีมัน

แต่อย่างลีลาวดีมันหอมมากเนอะ

หรือมันฉุนหรือเปล่าคะมันมันฉุนเนอะกลิ่นมันแรง

เหนียวแบบมึนนะ

ใช่

แต่ถ้าไม่คุมนางดีนางสูงไปเรื่อยเลยนะ

ใช่นางเป็นไม้ใหญ่ไม้ป่านะตัวเองไม้ป่าลึก

คุณคนนี้เขาก็บอกว่ากลิ่นเหม็นมากนะ
แล้วก็จากที่ไม่เคยแพ้แพ้ด้วย
มีอีกคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีบอกไม่ไหวเลย
ทุกวันนี้เมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่

ถึงกับอาเจียนอาเจียนเลยอยู่ไม่ได้
ต้องตัวเองเนี่ยต้องออกจากบ้านย้ายบ้านแล้วไปอยู่

เขา ต้องย้ายบ้านหนีต้นไม้นะคะใช่ ย้ายบ้านหนี
ขณะที่นะคะนายกอบตจังหวัดเขาครามเนี่ยก็บอกว่า
ต้นตีนเป็ดเนี่ยนะคะที่อยู่ริมถนนเนี่ยนะ
เป็นความรับผิดชอบของอบจกะบี
เพราะว่าเป็นถนนโครงการของอบจ.

เบื้องต้นก็ได้ประสานไปยังอบจแล้ว
เพื่อขออนุญาตแล้วนะคะ
ถ้าอนุญาตเมื่อไหร่ตัดทันที

แต่ก่อนเข้าไปป่าเขาใหญ่อะ

บอกว่าเหม็น เหม็นใช่หกสิบ

ต้องเวลามันออก เนี่ยกำลังเปิดอ่านดูว่ามันเป็นยังไง
คนก็บอกว่ามันกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบว่าชื่นใจ
บางคนก็บอกว่าเหม็นว่ะ สรุปยังไงอะแล้วแต่คน
ก็ขนาดพี่ผัดบอก พี่ผัดชอบพี่ผัดว่าหอม
แต่ว่าหลายคนบอกเหม็น ไม่ได้เหมือนลีลาวดี
ไม่เหมือนไม่เหมือนลีลาวดีมันยังแบบ มันยังมันโปร่งกว่า สดชื่น
อันนี้มันทึบทึบแล้วก็กลิ่นมันอัดอะค่ะเหมือน

มากอะ เติม มะยม เยอะๆอะ แล้วอันนี้มีหก สิบ ต้นเหรอ

ชุมชนสังคมเลยนะคือแบบบางทีเขาก็จะแบบให้บ้านหลังนั้นโค้นทิ้งอะไรอย่างนี้
แต่บางคนเขาก็ไม่ ไม่มันคือเป็นไม้มงคล
เขาปลูกกันเยอะอะเนอะ ใช่ต้นนี้เขาถือว่าเป็นหนึ่งในไม้มงคล
มันเป็นไม้ที่แบบคนนิยมปลูกด้วยส่วนหนึ่งราคามันก็อยู่ที่ในระดับที่มันจับต้องได้ไม่ได้รุนแรง

อย่างที่ บอกมาบางบ้านบอกขอกรุณาตัดทิ้งฮะว่าไงเหม็นมากค่ะ
ถ้าได้กลิ่นนานทานอะไรไม่ลงเลย
ก็จริง มันจะมีอาการขึ้นไส้อย่างที่แบบว่า
เมื่อกี้พี่ผัดอ่านในข่าวเนอะมีบางคนเป็นแบบนั้น
แม่ผัดไปโบมาหรือเปล่าไปฉีดโบมาหรือเปล่า

ดูแข็งก็บอกอย่างนี้

สาม มันเรื่องมันเป็นเรื่องผัวเมียมันสนุก

แต่เขาบอกปีหน้าช่องเจ็ดน่าจับตามองฮะ

มาเล่นละครกับมิคทองระยะ
แล้วก็แม่เบี้ยของ ต้องรอดูนะสนุกจริง

เขาบอกปีหน้าติดตามละครจะเข้มข้นมากทุกช่อง
เดี๋ยวเราดูล็อตหน้าเนี่ยมันแน่ช่องเจ็ดสีเนี่ย
อ้ำลงมาแล้วล่ะนะฮะโอเค
แข็งเหรอ
เตรียมลงจอแล้วนะฮะหลายคนก็ได้ดูทีทรง teaser กันไปแล้วเนี่ย
สำหรับละครจากศัตรูสู่หัวใจที่ได้คุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ย
มาปรากฏกับมิคทองระยะครั้งแรก
มานั่งดูคอนเสิร์ตที่บริษัทแล้วนางเรียบร้อยมาก

โอ้แบบน่ารักแบบ อืม สุภาพ ไม่ถามจริงนะ จากใจนะผู้
มีผู้ชายคนไหนบ้างที่คุณแม่ไม่หลง ไม่อันนี้คือมันน่ารัก จริงๆชอบ แรงอะแองจี้แรงอะ โอ้ จริง ขนาดแจ็คแฟนฉัน

ก็เอ็นดูแจ๊คนะดูมดดำเอ็นดูแจ๊คนะ
ตอนนี้ แฟนไม่เข้าบ้านแล้วเนี่ย แฉเวอร์

อย่างช่องสามเนี่ยก็ปล่อยหมัดเด็ดโป๊ปเบลล่าเป็นยังไง
เบลล่าละครเขาแบบแรงมากเลยใช่ไหม ได้นะ
เรตติ้งไปหกกว่าแล้วเหรอ ในกรุงเทพค่ะแต่
รวมยังประมาณสี่จุดห้า ถือว่าเยอะนะ

ซึ่งเขาบอกว่าแม้ผังที่จะออกมาเนี่ยไม่ได้ชนโดยตรง
แต่จากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยเต็มลงจอพุธพฤหัส
ในขณะที่ร้อยเร่มายาจันทร์อังคารถูกต้องไหม นะครับ ค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยฟอร์มของละครแล้วก็ดารานำนั้น มันสูสี
แล้วก็น่าจับตามองส่วนคุณไอ้อ้ำเนี่ยจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยจะเปรี้ยงป้าง
สมราคาพัชราภาหรือเปล่าก็ต้องลองดู
เราเคยมีโอกาสไปถ่ายละครอยู่รอบนึงแถวทางฝั่ง ติดแม่น้ำ
แล้วเขาถ่ายเรื่องนี้เขาถ่ายจริงจังนะเขามันเป็นซีนแบบว่าไล่ล่ากันบนเรือ
ในแบบแม่น้ำจริงแล้วเขาถ่ายทำกันตรงนั้นแบบโหลุยสุดเรื่องนี้

เป็นจากมิติสู่ศัตรูนำแทนคู่กับคุณหนุ่มกันช่าย
แล้วคือเอ๊ะทำไมนางมาถึงปุ๊บแกอยากได้เงินเท่าไหร่เอาไปเลย อุ้ยทำไมใจดีวะก็ลองเรียกไปแบบเยอะๆอะ นะอะฉันสู้เธอ สู้ คิวละแสนอะ โอ้โห อ่า อุ้ย อืมอู้ เออ เออ เดี๋ยวก่อน คนอย่างพจน์ อานนท์งกจะตายห่า ให้ฉันคิวละแสนแต่ถ่ายสี่แต่ถ่ายสี่คิวจบไง เออ ตอนนู้นอะเมื่อก่อนก็ถือว่า เยอะไหมล่ะ คิวละแสน พอๆกับ อั้มพัชราภา พลวัต เลยนะ อ๋อ อืมนี่ คิวละแสน เออก็สี่แสนนะ โอ้ ไม่แล้วพี่ พจน์เป็นคนอย่างหนึ่งคือ
บัญชีมาโอนให้เธอเมื่อก่อนมันยังไม่มีเอ่อ e-banking ถูกต้องมาก็โอนเงินเออเออฉันโอนให้เธอเลยเอ๊ะพจน์แปลกๆว่ะคนอย่างพจน์ทำไมมันรีบจ่ายโดยไม่ต่อเพราะพจน์จะต้องต่อ ไม่เราต้องจ่ายก่อนไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไม่ไปเล่นไง เออก็นี่ไงคือความชั่วของพจน์ฉันน่ะ ถ้าสมมติฉันเป็นผู้จัดฉันก็จะจ่ายหล่อนก่อนเลยเหมือนกัน จริงๆพจน์อานนท์ ฮะ แกงให้โดนตายไงนึกออกปะ ให้นางตายบทนางอุบัติอุบัติต้องตาย แล้วแกงเหรอ แล้วแกงนะ นะจากมิตรสู่ศัตรูจริงๆด้วย
นิสัยดูสิเนาะ ปาก ปากเขาเรียกว่าอะไรนะปากพระร่วงจากมิตรสู่ศัตรูแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคุณแม่เคยแสดงบ้านนี้มีโจรไง รอบตัวคุณแม่มีแต่โจรไงรอบนี้บ้านนี้มีโจร ของหายบ้างอะไรบ้าง บ้านนี้มีแต่โจร เอามาเรื่องนี้วันนี้พี่ฟุกพี่นาตาลีค่ะประกาศข่าวดีแล้ว
นะคะมีน้อง ใช่ โอ้เขาเขียนเลยเนี่ยโพลีพลัสจัดให้เขาลงแบบว่าน้ำยาดีมาเลยนะคะบอกเลยก็พี่ฟุกเกริกพล เหรอ ฟุกน้ำยายังดีอยู่เนาะ

ก็ไปงานแต่งงานเพื่อนนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
โลกของแต้วเนี่ยกลายเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่ามีภาพสวีทหวานแหววกับไฮโซไนเป็นประจำนะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ควงหวานใจไปร่วมแสดงความยินดีนะ
ในพิธีวิวาของเพื่อนสนิทของฝ่ายชายนะคะ พร้อมกับลงภาพให้ได้ชมกัน
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยพากันเข้าไปคอมเมนต์นะแล้วก็มีคำถามจนได้นะคะ
ถามว่า ไปดูงานเตรียมพร้อมไว้จัดของคู่ตัวเองด้วยหรือเปล่า
นี่ไงอ่าน เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีก็แต่งกันเร็วบางทีก็แบบ ใคร
บางคนก็เจอคนที่ใช่เร็วเนอะ ใช่บางทีไม่กี่เดือนเขาแต่งก็มี
ก็คู่เขา ใช่ไหมใครเจอคู่ตัวเองก็ ใช่ แต่งเนาะแต่งแต่งไปเถอะ
จริงคุณแม่ถ้าวันหนึ่งคุณแม่เจอคนที่ใช่จริง
โอ้แก่ปูนนี้แล้วมึงจะเป็นยังไงเจอคนที่ใช่สี่สิบกว่าแล้ว
ไม่มีเจอคนที่ใช่ไม่เจอแล้ว ไม่มีเม อุ้ยอาจจะเจอก็ได้คุณ

หายเป็นไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
มีไม่เหมือนผู้หญิงไม่เหมือนคุณแม่คนละแบบ

เอาโฆษณาสิ เอาโฆษณาสักครู่นะคะ ห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ไปไปเหอะไป
กลับมากับข่าวใส่ไข่วันศุกร์นะฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้หยุดยาวสามวันเลย
เป็นยังไงคะ ตอนที่ไปทำมาใหม่ ๆ ก็

เขาก็ไม่มั่นคงทางความรู้สึกว่าถูกบูลลี่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าจมูกน้องเข้าที่แล้ว
นี่ทุกคนก็เลยเรียกนางว่าโอปป้า
นี่นะคะตอนนี้หล่อเลยนะคะเขาก็ลงนะเจ้าตัวก็บอกว่าแชะ เฮ้ย มันพุ่งอย่างเงี้ย โอ้ยตายเลยพี่ก๊อฟ เฮ้ยพี่ก๊อฟ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะลงอีกนะครบปีมันจะค่อยๆเข้าเข้าที่อีกนะ กว่ามันจะเข้าที่สักปีกว่าจะปีมันจะจะรัดเข้ามาอีกนะจมูกแบบเข้าที่เลย

เกาหลีก็ทำดีหมอไทยถ้าเอาจริงหมอไทยเขาเก่งนะเว้ย
เรื่องกรีดตาเล็กหมอไทยอยู่นี้ก็เก่งนะ

จริงจมูก พุ่งใต้แม่ แต่หมอมดดำมาทำดี

หมออะไรนะ แม่ผ่านะ หมอรัฐภูมิ อันนั้นไม่ได้ส

ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาอีกแล้ว